ล่าสุดนะคะ ขสมกเองก็ประกาศนะคะว่าจะขยายการให้บริการชัตเติลบัสไปสนามหลวงฟรี
จนถึงกลางเดือนหน้านะคะเพื่อรองรับความต้องการของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณธิตภาสิริพิพัฒน์
ไปทดลองการใช้บริการชัตเทิร์นบัตร
ปรากฏว่าอาจจะช้ากว่าการโดยสารทางเรือ

หยัดกว่าการโดยสารทางเรือหลายเท่าตัว
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การเดินทางจากหัวลำโพงไปพระบรมมหาราชวัง
เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ได้รับความนิยมจากประชาชน

ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถไฟ
รถไฟใต้ดิน และรถเมล์
ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางที่สะดวกสำหรับประชาชน
ที่มาจากชานเมืองและประชาชนที่มาจากต่างจังหวัด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทดลองเดินทางจากสถานีรถไฟใต้ดินจตุจักร
มุ่งหน้าไปสถานีรถไฟใต้ดินหัวลำโพง
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ใช้เวลา สามสิบ นาที
หากใครที่ไม่รีบสามารถใช้บริการรถเมย์จากหมอชิด

ซึ่งก็มีทั้งแบบฟรีและแบบเสียค่าใช้จ่าย
ไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทค่ะ

สามารถเลือกใช้รถเมล์ประจำสายอย่างสาย ยี่สิบห้า และสาย ห้าสิบส
ขึ้นฝั่งตรงข้ามของสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ
หรือจะเลือกใช้ shuttle bus ฟรีของขสมก.
ซึ่งจอดรอรับส่งผู้โดยสารบริเวณทางเข้าอ
ของสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ

วิ่งส่งรับประชาชนจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
และสถานีรถไฟหัวลำโพงไปสนามหลวงเช่นกัน
วิ่งตรงไปจุดหมายทีเดียวโดยไม่แวะจอด
ซึ่งขณะนี้ขอสมกมีรถเมล์เตรียมการรองรับมากถึง แปดร้อย คัน
และขยายการให้บริการฟรีไปถึงกลางเดือนพฤศจิกายน แต่ในช่วงที่มีการปิดถนนหน้าพระบรมมหาราชวัง รถเมล์ทุกสายจะถูกบังคับวิ่งไปทางศาลหลักเมือง
จะจอดที่ป้ายสนามหลวงซึ่งอยู่ห่างจากพระบรมมหาราชวังเพียงสี่ร้อยเมตร
สามารถเดินเท้าไปถวายอาลัยได้
แต่รถเมย์จะสะดวกกว่าโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการ
หรือผู้ที่มีร่างกายบกพร่อง
เนื่องจากเป็นการนั่งต่อเดียวและมีพนักงานขอสมกให้การดูแลตลอดสาย
การเดินทางจากสถานีรถไฟหัวลำโพงมาที่พระบรมมหาราชวัง

ซึ่งนอกจากจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้ว
จุดเชื่อมต่อนี้นะคะยังมีรถบริการฟรีตลอดทั้งวัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน